อันนี้ก็ต้องย้ำเตือนเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะห้องน้ำในปั๊ม

ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ห้องน้ำในปั๊มผู้หญิงเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีถ้ำมอง
ไม่ได้มองอย่างเดียวนะครับหยิบมือถือถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้
วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ไปดูกันหน่อยครับต้องล่าตัวให้ได้โดยเร็ว
คุณผู้ชมดูนะฮะ คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
นี่เป็นปั๊มแห่งหนึ่งเป็นปั๊มน้ำมันอยู่แถวๆถนนเทพรักษ์เขตบางเขน กรุงเทพอ่า
จอดตรงนี้ครับนี่ฮะจุดที่มอเตอร์ไซค์เขาจอดแล้วเดิน
สะพายกระเป๋าด้านข้างแต่ว่าห้อยไว้ด้านหน้าตัวเองและเดินเข้าไปตัดภาพไปอีกมุมหนึ่ง
นี่ครับเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงบริเวณที่มีพรมสีน้ำเงินวางนั่นคือห้องน้ำหญิงนะฮะ ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมเดินเข้าไปทางนั้นน่ะ แล้วก็มีผู้หญิงเดินเข้าห้องน้ำด้วยเหมือนกันครับ คุณเป็นผู้ชายนะ เออ
คือเธออาจจะยังไม่ทันสังเกตแหละเพราะว่าคนที่ก่อเหตุผมเขาฟูๆและ รูปร่างผอม ค่ะ
ข้างหลังอาจจะแยกไม่ออกเอ๊ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรืออาจจะเป็นผู้หญิงห้าวหรือไม่อย่างไร
พอผู้หญิงเข้าไปห้องน้ำสักพักหนึ่งจะเห็นฮะมีแม่บ้านเนี่ย เดินตามเข้าไป ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงอีกหลายคนเดินเข้าไปครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้น
เพราะผู้ชายคนที่เข้าไปคนเมื่อกี้นี้วิ่งออกมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ
คือเขาวิ่งออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนี่นี่ไปแล้วไปแล้ว แล้วคนพยายามวิ่งตามแม่บ้านวิ่งตามนะฮะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แล้วมีหนูน้อยเนี่ยยืนงงๆอยู่อะ ออกไปเสร็จไปจับมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดเอาไว้คุณมิ้นคุณ ผู้ชม เออ ค่ะ
ตัดภาพไปตอนนั้นแล้วเขาเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วฮะนี่ ออกไปเสร็จปั๊บจนถึงตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้ อ้าว
ต้องเร่งล่าตัวครับผู้ชายคนนี้เข้าไปในห้องน้ำหญิงในปั๊มน้ำมันแล้วถ่ายภาพถ่ายคลิป
ไม่รู้ว่าถ่ายไปได้ช็อตไหนยังไงบ้าง ก็ต้องรอของกลางนะฮะ รูปร่างผอมสูง สวมเสื้อคลุมสีเทา
กางเกงขายาวสีเทาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนสีอะไรด้วยภาพยังไม่ค่อยชัด
ก่อเหตุเสร็จปั๊บหลบหนีไป ผู้เสียหายอายุ ยี่สิบห้า เป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอางออนไลน์ครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่ม แล้วพาทีมข่าวเราไปดูคุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
นี่เป็นห้องน้ำหญิงโซนนี้มีห้องน้ำสิบห้อง เธอบอกว่าเดินเข้ามาเนี่ยเธอจะเข้าห้องต้นๆเพราะมันอยู่ใกล้ทางออก อืม ค่ะ
เผื่อมันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลจะได้หนีได้ทันเพราะถ้าเข้าลึก อันตราย เห็นห้องน้ำไม่ว่างอยู่ห้องหนึ่งเธอ เลยเลือก เข้าห้องถัดไปป้าเขาก็มาเห็นพอดี ค่ะห้องอื่นไม่มี คนเลย
แล้วก็ไม่ทันรู้ตัวจนกระทั่งมีคนบอกว่าเฮ้ยมีถ้ำมองเป็นผู้ชายแอบถ่ายเธอรีบใส่กางเกงแล้ววิ่งออกมาแต่ตามไม่ทันแล้วครับ
เธอกับแฟนไปทำธุระที่ชลบุรีแล้วขากลับแวะปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำ
แฟนเธอก็เข้าห้องน้ำชายเธอเข้าห้องน้ำหญิงแล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฟังเพิ่มเติมครับ
นั่งทำธุระของตัวเองอยู่ใช่ไหมคะก็มีคนมาแอบถ่ายอยู่ที่พื้นนะคะตรงช่องที่พื้นนะคะ
แล้วก็แม่บ้านเขาก็เข้ามาตะโกนเรียกว่ามาทำอะไร แล้วก็ไล่ออกมาให้ค่ะ
ก็วิ่งตามกันออกมาแต่ว่าเขาก็หนีไปได้ค่ะ
อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้ายให้ได้ครับตอนนี้แจ้งความที่โรงพักบางเขนแล้วนะฮะ
ส่วนแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเด็กมาบอกว่ามีผู้ชายเขาอยู่ในห้องน้ำหญิงอะแม่
ก็เลยไปดูครับเห็นจริงพอทักไปว่าเฮ้ยเข้าห้องน้ำหญิงได้ยังไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพอจับได้ปั๊บผู้ชายคนนั้นวิ่งเลย
ถามว่าแล้วทำไมวิ่งตามไม่ทันกันน่ะเนี่ยคนต้องหลายคน

ทำท่าหยิบของบางอย่างจากกระเป๋าที่เขาสะพาย
ข้างหน้านั่นนะครับ กลัวเป็นอาวุธ เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านั้นครับค่ะ เออ
ช่วยแบบว่าจะไม่ให้มันเปิดออกมาได้

แบบว่ากลัวเขามีมีดอะไรอย่างนี้เขามีกระเป๋า
ค่ะ แล้วตอนนั้นมีการควักมีดควักอะไรออกมาไหม
ถามว่ามีวักไหม

มึงจะเอาอะไรกับกูมันจับเขาคงจับกระเป๋าแบบนี้
แล้วมันก็รีบขึ้นไปแล้วหนูก็วิ่งตามมันเหมือนกัน

ก็เลยก็เลยไม่กล้าเข้าไป ไปกัน ใช่ใช่

ก็หนูหนูคนเดียวแล้วก็พวกพี่ผู้ชาย

ผนังห้องน้ำเป็นแบบนี้คุณมิ้นคุณผู้ชม

เป็นรูมีทั้งรูเล็กรูใหญ่
แล้วก็มีแผ่นที่เอามาแปะปิดรูแล้ว

เจ้าหน้าที่ฝากหน่อยครับฝากคุณตำรวจในพื้นที่บางเขน

ออกไปปั๊บเนี่ยเขาซิกแซก ซอกแซก

จับให้ได้โดยเร็วครับต้องระวังด้วยเวลาเข้าห้องน้ำนะครับ